แต่ปรากฏว่าลูกหนี้ก็ยังไม่ยอมจ่าย

ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกัน
จนกระทั่งแก๊งทวงหนี้ชักปืนขึ้นมายิงนะครับ

ตำรวจสพแกลงจังหวัดระยองได้รับแจ้ง

ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งควายกิน

ตำรวจชุดสืบสวนและมูลที่กู้ภัยพุทธศาสตร์เมืองแกลง

ก็พบนายจักรพันธ์เชื้อพลบอายุ สามสิบห้า ปี

เข้าที่ต้นขาขวาได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแกลงนะครับ

เล่าว่าตัวเขาเองเป็นคนขับรถบรรทุก
ขณะเกิดเหตุได้อยู่ในบ้านพักกับภรรยา
ก็คือนางจินดาวัฒนะน้อยแล้วก็มีลูกอยู่ด้วย
จู่ก็มีแก๊งเก็บเงินกู้นอกระบบ
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน

หนึ่งในนั้นนะครับเขาทราบเพียงชื่อเล่นว่าชื่อนายจู

ที่นายจักรพันธ์ยืมไปจำนวน หกพัน บาท

ก็บอกกับนายจูไปบอกว่าจะขอผ่อนชำระเอา

ปรากฏว่านายจูซึ่งเป็นแก๊งทวงหนี้ไม่ยอมนะครับ

ทำให้เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

ก็เลยทำให้เพื่อนของนายจูอีกสองคน

นายจักรพันธ์คว้ามีดทำครัว
ฟันไปที่แขนของเพื่อนนายจู
จากนั้นเพื่อนนายจูก็ชักอาวุธปืนพกสั้น
ออกมาจากเอวยิงเข้าที่ยิงใส่ตัวเขา
แต่ยังโชคดีที่กระสุนมันเข้าต้นขาขวาจำนวนหนึ่งนัด
จากนั้นนะครับแก๊งเงินกู้ทั้งสามคน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ
เอาฟังเสียงของผู้บาดเจ็บนะฮะ เขารู้จักกันนะ ผมนั่งทำข้าวอยู่รู้จักครับแต่คนยิงผมไม่รู้ ไอ้คนเตะชื่ออะไร คนที่เตะผมเตะผมว่าสู้ผมไม่ได้ผมฟาดมันลงหลังแล้วผมจะเตะเพื่อนมายิงโป่งผมก็เบี่ยงตัว ไม่รู้ครับผมรู้จักเองเด็กอยู่ ไม่รู้ไอ้คนยิงไม่รู้ใคร อ๋อทำกับข้าวอยู่เหรอ ครับนั่งทำกับข้าวกำลังทำแล้วก็
เบื้องต้นนะครับตำรวจสพแกลงก็ได้กระจายข่าว
เพื่อดักสกัดรถต้องสงสัยตามเส้นทางต่างแล้วนะครับ

เพื่อติดตามแก๊งเงินกู้กลุ่มนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ